รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้องแคนเนี่ยเขารู้ว่าทางบ้านเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงิน

เวลาเข้านอนอย่างนี้ก็จะคุยให้แกฟัง
ว่าเรามีตังค์นิดเดียวจะซื้ออะไรได้จะกินอะไรพวกนี้อย่างนี้

ก็คืออยากให้ลูกได้รับรู้เกี่ยวกับการเงินของครอบครัวนะครับ
กลัวเขาจะคิดว่าเรานี่ไม่อยากให้เขาไม่อยากให้ใช้ตังค์
ก็เลยอธิบายให้ลูกเข้าใจลูกเขาก็เข้าใจ
สองแฝดนั้นก็บอกว่าบักลาไปโรงเรียนบ่เอาก็ได้ครับแม่
คุณพ่อคะเป็นหนี้อยู่สองแสน
เหนื่อยไหมคุณพ่อเวลาทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย

แต่ก็พอมาเห็นลูกเห็นครอบครัวก็มีใจฮึดขึ้นมา
ถ้าได้สองแสนจะซื้ออะไรให้คุณแม่
ซื้อของใช้หนี้ให้แม่ครับ มื้อนี้เฮียนข้อยจึงมามาโมงแลง เพิ่นเฮ็ดแนวกินแลง เพิ่นเฮ็ดเป็นดำดัง พี่ตำบักฮวกหมกฮวกกระจุนหา ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
นี่เป็นแฟนรายการของเราเรามาพบกันอีกแล้วครับแน่นอนครับ
เปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านมาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับ
โมงเย็นพบกับเราได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้ก็ยังคงเป็นหน้าที่ของเด็กนะครับ
มาแสดงความกระตันอยู่แล้วก็โชว์พลังเสียงร้อง
ตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
รุ่นจิ๋วแต่พลังแจ๋วแน่นอนค่ะ
ร้องครบสิบเมื่อไหร่ก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ
ล้านบาทนะครับครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลยนะครับ
ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ
ตอนคุณป่าสี่ขวบคุณป่าจำได้ไหมคะ
ขวบยังจับจิ้งหลีดอยู่สิงห์บุรีเลยฮะ
เอาน้ำไปกอกตามรูกอกปุ๊บ
แล้วจิ้งหลีดมันก็จะวิ่งออกมาแล้วก็จับ

แต่ว่าน้องคนนี้ค่ะสี่ขวบ
รู้จักอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่หาเงินไปใช้หนี้
เพราะว่าเศร้าค่ะเวลาเห็นคุณแม่ร้องไห้
กระตันยูเหลือเกินนะคะในวัยสี่ขวบ
และบอกเลยว่าทุบสถิตินักสู้รุ่นจิ๋วของเรา
ไปดูเรื่องราวชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแคนครับ
เด็กชายพัตดรคำจำปาอายุสี่ขวบครับ
มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ที่บ้านผมมีคนห้าคนมีแม่ พ่อ พี่บี พี่ซี และตัวผมครับ
น้องแคนจะเป็นคนสนุกล่าเริง
แล้วก็เวลาอยู่กับบ้านก็ชอบเล่นกับพี่ฝาแฝดจ้ะ
กลับจากโรงเรียนก็จะมาทำความสะอาดบ้าน
ถูบ้าน เก็บกวาดจ้ะช่วยพ่อแม่เก็บขยะบริเวณบ้านเนี่ยจ

เวลาที่ฝนไม่ตกก็จะชอบลดน้ำดอกไม้ทำสวนจ้ะ
วันหยุดเขาก็ชอบไปตลาดไปขายของกับแม่เป็นคลองถมจ้ะ
ขายผ้ามาห้อมกลุ่มวิสาหกิจของวังกระป้อมเนี่ยจ้ะ
น้องแคนเป็นเด็กดีหน่อยคือเขาไม่ดื้อฮะไม่สน

ส่วนใหญ่เราจะเห็นเด็กขนาดอายุขนาดนี้นะครับ
งอแงขี้อ้อนไปตลาดก็อยากได้นั่นได้

หรือครับไม่มีหรือพ่อก็จะพูดอย่างนี้ครับผม
ส่วนผมนี่ก็มีอาชีพทำไร่อ้อยครับ

คือสามปีย้อนหลังไปนะครับมันราคามันดี
เราเริ่มทำนะครับปีแรกเราได้แค่แปดร้อย
ปีนี้คาดว่าราคาก็จะต่ำอยู่นะครับผมทางโรงงานเขาแจ้งมา
ก็คงจะขาดทุนหนักอีกเหมือนเดิม
ก็เลยเป็นหนี้จากการทำอ้อยอยู่เนี่ยแสนสอง

ยังไม่ได้ร้องไห้แต่ว่า ได้นอนมือก่ายหน้าผากที่นอนครับผมนอนเหม่อลอย
มีฮะอาการเราจะทำยังไงดีเนาะถึงจะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างเงี้ย
ที่บ้านประกอบอาชีพเย็บผ้าจ้ะรับผ้ามาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังกะป้อม
ของอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูจ้ะเป็นสินค้าห้าดาวจ้ะ
กลุ่มจะให้ผ้าให้วัตถุดิบเป็นได้เป็นจักรอะไรมาครบ
ก็มาตัดตัดแล้วก็เย็บแพ็คพร้อมออกตลาดเลยจ้ะ
ปัญหาก็คือเวลาเราออกตลาดเนี่ยส่วนมากจะขายไม่ได้
การที่ออกไปเราต้องมีงบประมาณในการใช้จ่าย
เติมน้ำมันค่ากินค่าที่นอน
บ่อยครั้งจะที่ไปขายออกตลาดแล้วไม่เคยได้เลยไม่ได้ตังค์เลยสักบาท
ผมสงสารพ่อกับแม่ครับแม่ร้องไห้ใหญ่เลยครับ

เกิดมาเขาก็ทำให้แม่กับพ่อนี่มีความสุข

แม่วันนี้น้องแคนจะช่วยแม่ทำงานนะ

น้องแคนจะถูบ้านให้แม่ช่วยแม่ครับ
เวลาก็นอนจะนอนอย่างนี้เขาก็มากอด
รักพ่อนะรักแม่นะนะ

ผมรักพ่อแม่ครับ รักใหญ่ก็ฟ้าเลยครับ ถ้าได้เงินแล้วเอาไปให้แม่ใส่หนี้

ให้พ่อกับแม่ครับ
ทำไมแคนถึงอยากเอาเงินไปใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ล่ะคะ

กอดคุณแม่เหรออยากปลอบใจคุณแม่
กอดคุณแม่แล้วพูดกับคุณแม่ว่ายังไงบ้าง

เขามีความหมายกับเจ้า
จะมีความหมายตาย
เจ้าให้เขาปุดแต่บุตรกาย
ไอ้ก็ยอมได้ให้เจ้าได้คือกัน
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องแคนร้อง

น้องแคนครับ ดีใจไหม

แต่น้องแคนอยากได้จักรยานทั้งหมดกี่คันครับ

เรามีคนเดียวเราขี่ยังไงหมดสองคัน
ให้พี่ชีกับพี่บีขี่ด้วยครับ อ๋อ

หนูขอสู้สุดใจแม้วัยเพียงสี่ขวบ
เชิญครับน้องแคน

สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้าน
วันนี้ มาในชุด
นี่เด็กเทพนี่เด็กกรุงเทพนี่

แล้ววันนี้มากับใครครับน้องแคน

บีซีแล้วก็คุณแม่ครับ
มากับพี่บีพี่ซีแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ

ลำยองนะครับพี่บีแล้วก็พี่ซี
งั้นเดี๋ยวยืนก่อนเดี๋ยวยืนก่อนเอาโพเดียมมาโพเดียม
เดี๋ยวถอยหน่อยนะครับ
น้องแคนตอนนี้น้องแคนมีเงินเท่าไหร่แล้วครับจำได้ไหม

สองแสนครับ เออ เออ เออแคนครับ

นะคะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเหนื่อยไหมคุณพ่อเวลาทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็แบบ มันมันไม่พอใช้หนี้อะคุณพ่อ เหนื่อยเหมือนกันครับผมเหนื่อยมากเลยครับ
แต่ก็พอมาเห็นลูกเห็นครอบครัวเห็นหน้าลูกเนี่ย ก็มีใจฮึดขึ้นมา
ก็จะสู้สักวันหนึ่งต้องมีสักวัน ฟ้าต้องเป็นใจให้เราบ้างเพราะว่า
ยังไงความอดทนความขยันการทำมาหากินของเราเนี่ยมันต้องสำเร็จสักวันหนึ่งให้ได้ ค่ะ
เห็นบอกว่าถึงจะเหนื่อยถึงจะท้อแต่คุณพ่อก็มีวิธีบำบัดตัวเอง
เห็นว่าเคยขึ้นเวทีลำซิ่งด้วยจริงไหมฮะ

เป็นงานอุทิศเป็นงานบวชบ้างครับผม
ค่ะแล้วคุณพ่อพอจะร้องลำซิ่งบนเวทีของเราได้ไหมคะคุณพ่อ

พี่ซีถ้าคุณพ่อจะร้องเพลงช้าเรามักม่วนได้ไหม

บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพงเว้านำบ่อายมีแหง
อย่าแห้งไหลเด้อน้ำใจ จอบแนมเจ้านานจนย้ายมาเหตุงานไกลๆ
อาชีพขายแรงเลี้ยงกายหัวใจไร้วาสนา
อย่าเครียดอย่าว่ากันต่อเด้อนาง ถ้าเห็นผู้บ่าวห่างห่าง
รบกวนน้องทางสายตา เป็นลูกจ้างเขางานหลายเจ้านายเขาว่า
ทางออกคือลอยส่งตาเก็บภาพเจ้ามาหล่อเลี้ยงแรงใจ
ช่วยเดินผ่านไกล ทักทายสักคำนำพา
เทคแค่อายด้วยหางตา
สักวันละหน่อยได้ไหม
ส่งยิ้มมาบ้างคงบ่เปลืองเวลาเกินไป
พอได้ตัวหัวใจ มีแห่งฮึดลุยสร้างฝัน คือ

คือเหมือนอัพข้าวเหนียวมาแล้วสองก้อนเลย
เมื่อกี้ตอนคุณพ่อร้องแล้วพี่ซีทำท่าเหมือนลิปซิงค์

พี่เป๊กว่านะถ้าพี่ซีไปหัดร้องเพลงหน่อยนะ
โตขึ้นมีแววนะเนี่ยจริงอาจจะเป็นศิลปินได้เพราะว่าเรามักม่วน

ขอบคุณนะครับที่ขึ้นมามอบความสุขให้
ร้องเพลงเก่งแบบคุณพ่อได้เต้นได้แบบพี่ซีได้เนี่ยเรียกว่า ทู อิน วัน จะดีมาก น้องแคนเมื่อกี้เห็นพี่ซีเต้นแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ดีครับ ดีครับแล้วน้องแคนอยากเต้นเก่งแบบพี่ซี

คุณแม่ครับน้องแคนเนี่ยเขารู้ว่าทางบ้านเขาเนี่ย
มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรแบบนี้ตั้งแต่อายุกี่ขวบฮะ
ตั้งแต่เขาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
ก็เวลาเข้านอนเนี่ยก็จะคุยให้แกฟัง
ว่าเรามีตังค์นิดเดียวจะซื้ออะไรได้จะกินอะไรพวกนี้อย่างนี้

ตนาของคุณพ่อคุณแม่ก็คืออยากให้ลูกได้รับรู้
เกี่ยวกับการเงินของครอบครัวนะครับ
เพราะว่าบางทีเราไปปกปิดเขาก็ไม่ได้

กลัวเขาจะคิดว่าเรานี่ไม่อยากให้เขา
ไม่อยากให้ใช้ตังค์ห่วงตังค์เอาไว้อย่างนี้
ก็เลยต้องอธิบายความเป็นจริงว่า
ไปหามันก็ลำบากนะลูกมันไม่ได้ตังค์หลังที่
อย่างที่พ่อไปกับแม่ไปมันไม่ได้

เพราะว่าครอบครัวเราไม่เหมือนครอบครัวบ้านอื่นเขา
ตังค์ไม่มีแล้วก็เลยเขาอธิบายให้ลูกเข้าใจ

บางทีคุณแม่พูดให้ฟังตอนกลางคืนฮะ
กินข้าวกันวันนี้แม่ไม่มีตังค์เลยมีตังค์อยู่แค่นี้

บักหล้าไปโรงเรียนบ่เอาก็ได้ครับแม่
นี่คือข้อดีของการไม่ปกปิด
ว่าสถานการณ์ครอบครัวเป็นอย่างไร
ทำให้ลูกได้รู้แล้วก็จะได้ช่วยเหลือ
ประคับประคองนี่คือข้อมูลที่ดีจริง
สำหรับบางบ้านเลยเนี่ยที่ไม่เคยบอกเลยนะคุณป่าเนาะ

ปกปิดไปกู้หนี้ยืมสินมาอะไรอย่างนี้
ซึ่งลักษณะบางทีเขาเรียกว่าจมไม่ลง

เอาล่ะน้องแคนนักสู้รุ่นจิ๋วของเรา
ประกาศให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งต้องการสี่หมื่นบาทนะครับ
แต่ตอนนี้ได้ไปแล้วหกหมื่นบาท

ยังเหลือสิทธิ์ใช้ตัวช่วยอีกสองแผ่น
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่ห้าครับ
เพลงนี้แปดหมื่นบาทแล้วน้องแคน
เพลงนี้เงินเยอะมากขาดอีกสองหมื่นก็หนึ่งแสนแล้ว

เพลงนี้ที่๕หมื่นบาทแล้วน้องแคน
เพลงนี้ที่๕หมื่นบาทแล้วน้องแคน
แม่

เลยเป็นการฟังอินโทร

เพลงนี้รู้จักไหมครับรู้จักครับ
ร้องไหวไหมครับไหวครับ
ร้องได้ถูกทุกคำไหมครับ

นี้ ฝึกมานานแล้วครับ

ไปด้วยได้ไหม เล่นไปด้วยได้ครับ

พี่ซีเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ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

เพลงเพื่ออะไรครับ อยาก เมื่ออยากได้เงินครับ
ได้เงินไปทำอะไรครับ ใช้หนี้ให้แม่ครับ

ครับ แย่เลยครับ
รู้สึกแย่เลยครับ
เย่นะไม่แย่นะเย่ เย่ รู้สึกเย่เลยครับ

ก็

มีสิทธิ์รับแปดหมื่นบาทแต่ถ้า

สู้

บ

ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ ก็เดี๋ยวถามคุณ

คุณพ่อ เพราะว่า

นะครับที่เลือกไปแล้วนะครับคือ
แผ่นที่สามตอนนี้เลือกได้คือ

แผ่นไหนครับ
แผ่นไหนครับน้องแคน

เลยนะครับว่าตัวช่วย
ที่สองในการแข่งขัน

แผ่นที่ห้า ตัวช่วย
ที่ได้ก็คือ

ร้อง

โอ้

นะค่ะตอนนี้

ครับ

เลือกนะครับ ไม่ใช่โทรหา
คนรู้จักนะครับค่ะและ
ก็ไม่ใช่ได้ฟังเนื้อ

งนะครับค่ะและ

ตัวช่วย

เลือกได้